เกี่ยวกับสามีคุณหยาดทิพย์ราชปาลคุณหยาดเองก็ออกมาชี้แจงทั้งหมดแล้ว ค่ะอืม
ถึงบอกล่าสุดเนี่ยก็มีคนติดตามคุณเมฆรามา
คุณเมฆรามาคือใครคือสามีของคุณหยาดทิพย์ราชปานเนี่ยแหละ

เขาออกหมายเรียกนายรามารัศมีรามาเนี่ยหรือเมฆ
สามีของหยาดทิพย์ราชปานเนี่ยเพื่อเข้าชี้แจง
เฮาวส์ที่เขาอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี้ย
แต่ปรากฏว่าเขาก็บอกว่ามีการซื้อขาย

ภายหลังเนี่ยนะฮะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ย

ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่านายรามาเนี่ย
ได้มอบหมายทนายความส่วนตัวนะครับ

เขาสรุปว่าน่าจะซื้อขายก่อนที่

ก็มีการส่งหนังสือขอเลื่อนนะฮะ
นัดหมายที่อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย

ออกหมายเรียกในฐานะพยานนะฮะ
เพื่อให้เข้ามาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้

เขาซื้อจากนายหน้าเอกชน

เมื่อสอบถามเลขานุการคดี

ต้องให้พนักงานสอบสวนร่วมกับพิจารณาฮะ
ว่าจะให้เลื่อนได้นานแค่ไหน

ผู้สื่อข่าวก็ได้พยายามติดต่อไปยัง

เรื่องต้นยังไงก็ต้องเรียกไปเป็นพยานก่อนอยู่แล้ว

ว่าที่มา ที่ไป เพนท์ เฮาส์นี้ยัง ไง ข้อมูล รายละเอียด ต่างๆ ใช่